โอ่งราชบุรีในปัจจุบันยังคงลักษณะของความคงทนจากคุณภาพของการผลิต
แต่มีการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์เพื่อตอบรับกับความต้องการของลูกค้ามากขึ้น
ซึ่งนอกจากจะมีโอ่งแล้วยังมีผลิตภัณฑ์อื่นออกสู่ท้องตลาด
เช่นกระถางต้นไม้ มีการปรับเปลี่ยนลวดลายให้มีความหลากหลายมากขึ้น
เช่นเพิ่มเติมด้วยลวดลายของเครือเถา หรือแม้แต่การเพิ่มสีสันให้กับผลิตภัณฑ์เพื่อให้มีความสวยงามแปลกตามากขึ้น
แต่เอกลักษณ์ที่ทำให้ราชบุรีมีชื่อเสียงอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นโอ่งมังกร
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน